จบคู่แรกแล้วมีคู่สองของไทยทุ่มครึ่ง

ผมบอกเลยว่าแฟนที่ฟังเพลงนะ

เนี่ย ให้เราให้เรานอนฟังเพลงไปก่อนอย่างนี้เหรอ บี เอ็น เค เขาให้ลุกขึ้น

ใช่แล้วครับโอ้โหงานนี้นะครับเหล่าบรรดาโอตะเนี่ย

ที่สำคัญเหล่าบรรดาโอตะเขาโทรกันมาที่ออฟฟิศเลยนะ
บอกว่าอยากจะไปดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีอุปกรณ์อุปกรณ์การเชียร์

เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ

ที่มาร่วมสร้างสีสันในงาน
ทีเขามีแท่งไฟแบบนี้ไงคุณชนะ
แบบนี้เอาเข้าได้นะครับถ้าเป็นคอนเสิร์ต

กีฬาฟุตบอลโลกนี้ฟีฟ่าเขากำหนดไง

ก็ไม่สามารถเอาเข้าได้ก็บอกกับโอตะตรงนี้

แต่ก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องอื่น
ที่เป็นอุปกรณ์อื่นนะครับอย่างเช่น
กล้องทงไม้เซลฟี่

กระบองลมกระบองลมนี่อะไร

ไอ้ที่แบบยาวนั่นคือกระบองลมเหรอ?

อันนั้นก็เป็นอาวุธได้เหมือนกันนะ เอาไปโบกเชียร์อะไรอย่างนี้ไง
ก็เจ็บเหมือนกันนะคุณเอาล่ะ

คือเหล่าบรรดาโอตะเนี่ยเขาจะต้องมีเลนซูม

ยาว ยาวก็อยากอยู่ใกล้เนี่ยนะ

อันนี้ห้ามนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ฟุตบอลนี้มันเป็นฟุตบอล

แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ในช่วงที่ทางด้านมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เขามีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรอยู่ด้วยนั้น

ภายในสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานได้

ก็ตอนนี้เขาบอกว่าเตรียมที่จอดรถเอาไว้

ให้ใช้รถสาธารณะเอาดีกว่า

แล้วก็พรุ่งนี้เขาจะมีโชว์ซิงเกิ้ลใหม่ใช่ไหมฮะ

โชว์อะไรโชว์อะไร ไม่เป็นไรหรอกเกรงใจเกรงใจแฟนคลับ

ย้ำอีกนิดนึงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็ประกาศเลยนะ
ฉีดเต็มที่ชนะให้นัดละห้าล้าน

อันนี้แยกต่างหากนะจากพวกสปอนเซอร์อะไรเนี่ย